ต่อกันที่ข่าวนี้นะคะอ้นกรกฎค่ะพระเอกวิกหมอชิดคนนี้
ขอเคลียร์หน่อยละกันเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมีข่าวไปนะว่า
กินเกาเหลานะคะกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว
ล่าสุดนี้มีผู้จัดการคนใหม่แล้วนะคะไม่ต้องละทิ้งละครแล้วนะคะ
รับงานแบบรัวเลยนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคืออดีตคู่จิ้น
มาร่วมเวทีเดียวกันในรายการนะคะคุณอ้นบอกเลยว่าคุยกันได้ปกติ

ไม่เกี่ยวดิ มันความเริ่มก็คือเพื่อนกันเหมือนเดิมแหละ

พี่ดูแลอยู่ มีคนดูแลอยู่
ผู้จัดการเก่าที่เคยมีข่าวเป็นไงบ้างคะ?

ไม่ได้เจอกันแล้วครับแล้วก็แต่ก็เจอกันทำงานครับก็ทักทายกันปกติ
ก็ดูแบบว่าเป็นประเด็นที่จบไปแล้วก็ดูไม่ค่อยอยากพูดถึงนะคะ
แต่ว่าก็ทักทายกันได้ตามปกติสำหรับอดีตผู้จัดการนะจ๊ะ
กับตั้มก็เป็นปกติเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในเรื่องปัญหาผู้จัดการกันนะคะ

ถึงตอนนี้ตั้มจะโด่งดังโอ้ยนะคะหาไปแล้วนะ
ดี๋ยวก็ดังตามมาติดแฟนยังไม่ลืมหรอกนะคะ